พร้อมหรือยังสำหรับเรื่องหลอนของวันนี้

นี่ดีนะที่เล่าตอนสายไม่ไปเล่าตอนกลางคืนนะ

มันเป็นเรื่องหลอนที่มีหนุ่มโรงงานเขาบอกว่าเขาไปนั่งกินเหล้า

ทีนี้กินกงเล่ากันไปเสร็จแล้วก็ดึกดื่น
แต่ถูกเพื่อนทิ้งให้กลับเองคนเดียว
ก็เลยพยายามเดินขึ้นสะพานมาจะโบกรถเมล์กลับบ้าน ขณะที่พยายามจะหารถเมล์เนี่ยแหละ กลับเห็นมีหญิงสาวใส่ชุดสีแดง โบกมือเรียกเขาแล้วก็เหมือนทำท่าอยู่ที่ราวสะพานเหมือนกับเขาจะกระโดดอะ
แล้วสุดท้ายเขาก็เห็นผู้หญิงชุดแดงคนนี้กระโดดลงไปจริง
หนุ่มโรงงานคนนี้จะปีนราวสะพานจะกระโดดตามไงจะไปช่วย
แต่มีคนมาดึงตัวช่วยเขาไว้ทันค่ะ
โอ้โหขนลุกเลยเขาบอกว่าไม่รู้ว่าเป็นผีหรือเปล่าไง
เพราะสาวชุดแดงคนนี้เนี่ยเคยมีคนเห็นแล้วก่อนหน้านี้ด้วยนะ ค่ะ
คือเล่าไปขนลุกดิฉันขนลุกจริงนี่ช่วยพิสูจน์ด้วย ใช่
ผู้ประสบเหตุคือคุณยุทธนาทองมันอายุยี่สิบหกปี
เป็นนุ่มโรงงานยังอยู่ในสภาพมืนเมาเล็กน้อยค่ะ
เพราะว่าเพิ่งโก๊งเหล้ามาแต่เขายังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่เลยนะ
บอกว่าช่วงเย็นเนี่ยเขาก็ซ้อนรถเพื่อนมากันหกคน
มานั่งกินเหล้าใต้สะพานข้ามแม่น้ำบางประกง
พอมืดดึกดื่นแล้วทีนี้ต่างฝ่ายต่างเริ่มทยอยหนีกลับ

นายยุทธนาเห็นว่ายังคงมีรถประจำทางเหลืออยู่
ก็เลยเดินขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำบางประกง

เพื่อจะไปบกรถโดยสารประจำทาง

เหลือไปเห็นหญิงสาวอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
ชุดสีแดงผมยาวประบาผิวขาวด้วย

กำลังกวักมือเหมือนจะเรียกให้เขาไปช่วย
นายยุทธนาก็เข้าใจว่าเอ๊ะหรือว่าผู้หญิงคนนี้
จะกระโดดฆ่าตัวตายหรือเปล่าก็เลยรีบเดินเข้าไปค่ะ

แล้วชูมือเรียกให้ช่วย
เขาก็เลยรีบปีนราวสะพาน
เกาะอยู่ที่เสาไฟทางแล้วล่ะตัดสินใจ

ปรากฏว่ามีชาวบ้านตกปลาแถวนั้นมารั้งตัวเขาไว้ได้ทันก่อน

โบกรถเมล์อะครับรถเมล์สีเขียว แล้วมีผู้หญิงเสื้อสีแดงๆทั้งตัวนะครับ ใส่กระโปรงแค่เนี้ยแล้วผมแค่เนี้ยเขาเรียกผมบอกน้องช่วยด้วยช่วยด้วย ผมก็ อืม
พี่ใจเย็นพี่อย่าโดดนะผมก็เกาะ
ก่อน แล้วพอโดดไปปุ๊บผมก็มาโดด
มีพี่สองคนขับมอไซค์มาที่ตกปลานะครับมาล็อกแขนผมไว้บอกน้อง
โอ้โห เป็นไงล่ะไม่มีใครนะ

เห็นสาวชุดแดงกระโดดลงไป

เรื่องนี้เรื่องสาวชุดแดงกับสะพานบางปะกง
คือมันก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราเคยอ่านข่าวไง
ก่อนหน้านี้มันก็มีในโลกโซเชียลมีเดีย
เขาก็บอกพอพูดบอกว่าอ้าวสาวเสื้อแดงอีกแล้วเหรอ

เป็นสิ่งที่ชาวบ้านเขาเล่ากันปากต่อปากอะค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็มีกรณีที่ผู้หญิงอายุ ยี่สิบห้า
ก็จะขับรถกลับบ้านที่ปฐุมเหมือนกัน
แล้วระหว่างข้ามแม่น้ำเนี่ยระหว่างข้ามสะพานเนี่ย
ก็เห็นว่าเป็นผู้หญิงนั่งอยู่บนราวสะพาน
แล้วมีการกวักมือเรียกหลังจากนั้นผู้หญิงก็กระโดดลงไปในน้ำ
แล้วทีนี้ผู้หญิงที่เห็นเนี่ยนะคะที่เป็นคนเนี่ยก็จอด
รถจะกระโดดตามแต่ว่ามีคนมาคว้าตัวไว้ก่อน
แล้วก็บอกแบบนี้เลยไม่มีหรอกไม่มีหรอกสาวชุดแดง
คือทั้งพลเมืองดีทั้งกู้ภัยเขาบอกว่าสะพานเฮียน
แล้วมันเป็นเรื่องของตัวตายตัวแทนมีคนตายทุกปีแบบนี้ค่ะ
นี่แล้วเขายังบอกด้วยว่ามีคนเคยเห็นผีสาวชุดแดงเนี่ย
ยืนโบกรถคนขับผ่านไปผ่านมาให้ช่วยเหลือ
ก็คือมีคนเคยเล่าเรื่องนี้เหมือนกันอย่างที่คุณอาริยาบอก
แล้วก็คือเหมือนกับเรียกเพื่อจะให้กระโดดลงไปตาม
อย่างน้อยๆนับเนี่ยน่าจะประมาณสามครั้งละที่
มีคนพบผีสาวชุดแดงแบบนี้นะ
เออทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเกาะติดเรื่องนี้ต่อ
แล้วเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าจะนำเสนอนะคะ
นี่คุณติคุณตินักข่าวของเราต้องลงไปดูเรื่องนี้
สายนี้เลยใช่ไหมสาย เฮี้ยนใช่ไหม เพราะเขาเป็นสาย นี้ เออนี่เท่าที่ดูแอบไปดูในเน็ตนี่
มี ความชัดเจนไหม เดี๋ยวต้องรอรอรอส่ง เดี๋ยวรอรอส่งของเราไปดีกว่า
เรื่องก็อาจจะพิสูจน์ด้วยวิทยาศาสตร์ไม่ได้บางเรื่องก็เป็นความเชื่อ
แต่เอาเป็นว่าใครผ่านไปผ่านมาแถวนั้นตั้งสติให้ดี
ถ้าเห็นสาวชุดแดงก็ ก็รู้กัน